คุณคะเดี๋ยวนี้ใครจะขายอะไรอย่าลืมขายไอเดียไปด้วย
เพราะเขาบอกว่าถ้าไม่ขายไอเดียมันจะไม่เกิดการจดจำและไม่อยากจะซื้อ
คือมันก็จะเหมือนคนอื่นทั่วไปมันไม่มีอะไรที่โดดเด่นใช่ไหม
ร้านขายเค้กร้านหนึ่งที่สุรินทร์เขาบอกว่าขายไอเดียเอาแบบนี้แหละ
คนจะได้จำคนจะได้มาซื้อเค้กสายมู
เขาบอกว่าลงยันไปเลยหน้าเค้กเนี่ยใครที่อยากจะโชคดีก็เลือกไปว่าให้โชคดี

ตัดได้ทานได้นี่ที่คุณเห็นภาพนี่คือทานได้หมดนะคะ
และที่เป็นพระเครื่องเนี่ยหลายคนโอ้โหเหมือนจังเลยไม่กล้าทาน จริง
ทำจากน้ำตาลแทะได้จริงกัดได้จริง
แล้วคุณลองนึกสภาพภาพสิถ่ายรูปออกมานั่งแท้พระเครื่องเหรอ
คุณจะให้เข้ากับประโยคอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อก็ได้

ชาวเน็ตเห็นภาพเขาก็แตกเป็นสองเสียงแล้วค่ะ
เสียงแรกก็บอกว่าดีจังเลยไอเดียดีจังเลย
อีกเสียงหนึ่งต้องยอมรับว่ามีคนมองว่าลบหลู่

ใช่ใช้คำนี้เลยลบหลู่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาต่างนี่นะคะ
เอาแต่เค้กเนี่ยประมาณแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะต่อปอนด์เนี่ยนะคะ
โพสต์ออกไปไม่นานค่ะกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ทีมข่าวของเราเห็นแล้วทั้งภาพและกระแสวิพากษ์วิจารณ
โลกโซเชียลมีเดียที่คุณผู้ชมอ่านจากคอมเมนต์เนี่ยนะคะ
เราลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พานักข่าวของเราเดินดูเค้กทุกอย่างเลย
มีตั้งแต่ตุ๊กตานอนกอดกันแล้วก็มีลักษณะสายสินพันรอบตัว
แต่ตอนที่นักข่าวเราไป อันนี้เค้กไหมคะ?
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ช้างหน้าร้านนะคะ
แต่ตอนที่เราไปถึงเนี่ยไม่เจอลักษณะเค้กที่เป็นวัตถุมงคล
ที่ประกอบภาพที่ให้คุณผู้ชมดูที่เป็นพระเครื่องนะคะ
แต่เขาก็เปิดเผยว่าเค้กเนี่ยทำตามสิ่งที่ลูกค้าสั่ง
เริ่มทำมาประมาณสองเดือนแล้วก็คือเริ่มช่วงเดือนมีนาคม
ปกติตัวเธอชอบไปทำบุญแล้วก็สนใจเรื่องศัยศาสตร์อยู่นิดหน่อย
ก็เลยเกิดแนวความคิดจะทำเค้กขึ้นมาเป็นรูปวัตถุมงคล

ยืนยันสิ่งที่ทำออกไปไม่ได้ลบหลู่ศาสนา
แต่เพื่อให้วัยรุ่นและก็เยาวชนได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น
เธอบอกแบบนี้นะนี่เป็นคำพูดของเจ้าของร้านนะคะ
และเป็นการมอบของที่มีความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ได้รับ
และที่สำคัญเพื่อให้ร้านอยู่รอด
ร้านเธอเอง ต้องขายไอเดียเพื่อให้อยู่รอดในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ อันเนี้ยเข้าใจ
แล้ววันนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์
เข้ามาตรวจสอบและก็แนะนำตักเตือนเจ้าของร้านไป เรียบร้อย นะ

เพราะว่าเรามีเจตนาในการมอบให้เป็นของที่ระลึกเป็น รู้สึกถึงสิริมงคลอย่างนี้ค่ะ
คือคล้ายกับการเอาแหวนใส่เค้กเอาแล้วก็เค้กดึงเงินแล้วก็ลอตเตอรี่ค่ะ
คือจริงที่ร้านมีเค้กเกี่ยวกับมูเตลูตั้งแต่มีนาคมแล้วค่ะ
คือคือรูปแบบนี้เนี่ยค่ะใช่ค่ะแล้วก็

มีการพัฒนาก็ตามยุคตามกระแสอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือพอนักข่าวของเราไปถึงเนี่ยนะคะเจอเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็บอกว่าอ๋อสำนักพุทธมาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปแต่ทีนี้เราก็อยากทราบรายละเอียดว่าสำนักพุทธตักเตือนว่าอะไร
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็พูดสั้นเลยค่ะบอกว่าอ๋อลงไปที่ร้านแล้วลงพื้นที่ไปแล้ว
แนะนำตักเตือนเจ้าของร้านไปแล้วนะคะบอกว่า
รูปปั้นที่คล้ายวัตถุมงคลที่เป็นพระเครื่องให้เอาออกจากตัวเค้ก
ถ้าใครอยากได้อะก็อาจจะเอาไปเก็บสะสมไว้ต่างหากหรือเปล่า แต่อย่าเอาไปวางไว้บนตัวเค้กคือให้แยกออกจากตัวเค้กไปนะคะ ให้เป็นลักษณะของการมอบ

เออแล้วถ้ามีคนสั่งแบบนี้ล่ะสั่งแบบแบบที่เขาห้ามทำเนี่ย
นี่ต้องดูต้องดูคือมันต้องลงในรายละเอียดนิดนึงอะนะคะ
ว่าตกลงมันได้ไม่ได้ถ้าเกิดคนซื้อต้องการแล้วสั่งมาแบบนี้ผิดไหม